ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะโอ้โหเคราะห์ดีรอดตายกันหุดหวิด
เป็นรถบัสทัศนศึกษา
มีครูมีนักเรียนสี่สิบชีวิต

เป็นรถบัสที่มีครูมีนักเรียนป๒
นักเรียนปหกเด็กทั้งนั้นเลย
จากโรงเรียนวัดโพคารามอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
เขาไปทัศนศึกษาที่อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วพอมาถึงช่วงที่เป็นทางลงไหล่เขาอะค่ะตรงนี้
ถนนสายวังโพไซโยกเป็นทางโค้งลงเนินฝนตกถนนลื่น
รถบัสตกลงไปข้างทางแต่คุณผู้ชม
เพราะดียังไงรู้ไหมไปติดกับแง่งหิน
ไม่งั้นร่วงลงไปไม่รู้จะเป็นยังไง

ติดอยู่แบบนี้ค่ะช่วยออกมาได้นะ
ก็บาดเจ็บกันนิดหน่อยไม่มีใครเสียชีวิต
ไม่อย่างนั้นต้องเหมือนข่าวที่เราเคยอ่านใช่ไหมคือ

ใช่ค่ะไปติดอยู่ตรงกลางตรงนั้นพอดี
เป็นรถบัสอีซูซูสีแดงขาวสายกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนะคะ
ก็ดีไม่ตกลงไปเหวตรงนี้มันลึกนะคะสิบเมตรนะคะ
แต่หน้ารถไปติดค้างอยู่เป็นแบบต้นไม้เป็นก้อนหินนะคะ
ก็ทุกคนที่อยู่ในรถก็ช่วยออกมานะคะ
ถ้านับคนขับแล้วก็พนักงานในรถด้วยเนี่ยสี่สิบสองคน
แต่ก็มีครูมีนักเรียนปสองปหกด้วยค่ะ
ก็ช่วยเหลือส่งโรงพยาบาลไซโยก
มีคนได้รับบาดเจ็บสามสิบสองคนนะคะเป็นเด็กนักเรียนด้วย
แล้วก็คนขับชื่อว่านายวิทูลพดุงโรธวิทย์
เขาก็รออยู่ในที่เกิดเหตุนะคะคนขับรถบัสทัศนศึกษา
เขาก็เล่าว่าคือเส้นทางตรงนี้ยอมรับว่ามันไม่คุ้นชินไม่คุ้นทาง
ตอนที่ขับลงเขาขับมาด้วยเกียร์สาม

อะค่ะ ครับ
เริ่มเร็ว งานก็เลย

โทษครับก็จะโทษ
จะตรวจสภาพวันสิ้นเดือนนี่แหละแล้วไป
มีปัญหาไหมรถเราเอาก่อนออกในเช็ครถตรวจมี

เกิดจากเราเราไงเขาเขียนผิดหรือว่าไง ครับ
ลงเกียร์ผิด ใช้เกียร์ใช้เกียร์แบบ
โชคดีจริงเหวตรงนั้นลึกแต่ว่าตกลงไปแค่สิบเมตร
แล้วก็ไปติดอยู่ที่ก้อนหินที่ต้นไม้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกวัญชัยอ่อนละอผู้กำกับสพไซโยกบอกว่า
รถบัสคันนี้เช่ามาจากโรงเรียนวัดโพคารามหกคัน

จุดที่เกิดเหตุเป็นถนนลาดชันลงไหล่เขา
แล้วก็ฝนตกถนนลื่นคนขับควบคุมรถไม่ได้
แต่โชคดีที่จังหวะพุ่งตกเหว
ไปติดต้นไม้ไปติดก้อนหินที่เป็นก้อนหินก้อนใหญ่นะคะ
ก็เลยไม่ตกลงไปถึงก้นเหวด้านล่าง
บาดเจ็บสามสิบสองแต่ว่ามีหนึ่งคนที่ต้องใส่เหล็กดามขา
ก็คือเจ็บหนักหน่อยเพราะว่ามีแรงกระแทก
ผู้บาดเจ็บรายนี้ก็ต้องส่งต่อไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลพหนพลพยุหะเสนา
คนขับตอนนี้ก็ต้องมีการสอบสวน

ยังไงก็ตามก็ต้องดำเนินคดีกับคนขับแหละ